คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณธนทรมีการไปไลฟ์
เรื่องของการพูดถึงเรื่องของการเอาวัคซีนเข้ามา
ของรัฐบาลล่าช้าตั้งข้อสังเกตว่า
อย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยหมอหนูออกมาชี้แจงนะฮะ

เขาวิภาควิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิดสิบเก้าของรัฐบาล
บอกว่าไร้ประสิทธิภาพล่าช้าเจรจาซื้อน้อยเกินไป
และอยู่ในมือเจ้าเดียวก็คือบริษัทเอสต้าเซเนก้า
ผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่จากยุโรป

ให้กับบริษัทสยามไบโอไซเอ็นผลิตในประเทศไทย

เพิ่งจะเจรจากับซิโนแวคเนี่ยที่ของจีนเนี่ย
ต้นเดือนที่ผ่านมาสองล้านโดสมันน้อยเกินไป
พอเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ได้ยินได้ฟังนักข่าวก็ยัดคำถามใส่ปากท่าน

ต้องบอกว่าดุเดือดมากนะไปฟังครับ
ค่ะ ผมว่าคนที่พูดเรื่องนี้เนี่ย

แต่ไม่รู้อย่างเดียวคือไม่รู้จักสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ไม่ต้องไปจำกันยาวๆเอาใกล้ๆเนี่ย
รถตรวจหาเชื้อโควิด ยี่สิบ คัน

ไปทำการบ้านตรงนี้มาก่อนว่าใครทำให้

ซึ่งจริงก็ไม่ควรจะไปวิภาควิจารณ์
เพราะว่าไม่มีใครที่ ไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ท่าน ได้ได้ทำ
แล้วไม่เกิดประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชน
พวกที่ออกมาว่าว่าเนี่ยนะครับ
ก็เรา มือไม่พายก็
ไม่ต้องเอาอะไรมาลาน้ำนะโอเคขอบคุณครับ

สัมภาษณ์นี้นะฮะแล้วท่านก็ทิ้งท้ายด้วยว่าอย่านำเรื่องวัคซีนมาทำให้กลายเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับ
แต่เน้นย้ำว่าประชาชนก็รอวัคซีนอยู่เนาะ ค่ะคือเมื่อวานนี้คุณหมอนครผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนของประเทศไทย
ก็ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าการที่เลือกบริษัทของจีนเนี่ยนะคะ
แต่องค์การเพศรัชกรรมก็ยังไม่สามารถที่จะรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้มาได้